ค่ะแม่ยกให้กับพี่กะละแมไปเลย ที่ ล่าสุดนี่เพิ่งจะโพสต์ภาพชุดว่ายน้ำแบบปั๊ว โอ้โ ฮ
ทริปเมาดีฟสุดละล้าค่ะงานนี้เจ้าตัวก็ชี้แจงนะคะว่าเออไปกับเพื่อนนะ
ไม่มีหนุ่มใดแต่ก็ไม่ไหวคุณโดนดราม่าด้วยเหมือนกันนะคะว่าเฮ้ยชอบโพสต์เที่ยวแพง
อวดรวยหรือเปล่าคะพี่ ส่วนเรื่องวันเกิดหลานค่ะฝาแฝดสายฟ้าพายุลูกแม่ชมเนี่ยโอ้ เออ
แมนนี่โพสต์บ่อยมากเลยนะสำหรับคลิปของสายฟ้ากับพายุเนี่ยเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวต้องไปถามกัน
แล้วเจอพี่แม่งานฉลอง สิบสาม ปีคลินิกของขวัญที่เซ็นทรัลลาดพร้าวทั้งทีมาเมาส์มอยครบทุกประเด็นกันเลยค่ะพี่แม่ขา ต้องช่วยป้าด้วยนะลูก วันนี้ป้าไม่มีอะไรลงเลย คือแฟนๆเรียกร้องมากนึกออกไหมพูดอะไรออกมาสักคำถ้าสมมติว่ามีดารา
สวยมาอาได้คอนเทนต์จากพี่พายุแน่นอน ดูแสงเหนือก็คิดว่าน่าจะได้เห็นนะ
ตอนแรกแม่ก็คิดเหมือนกันนะว่าเฮ้ยคนจะหาว่าเราอวดหรือเปล่านู่นนี่นั่น
แต่พอลงไปแล้วปุ๊บอะคนได้เห็นว่าที่สวยงามในโลกนี้มันมีอยู่จริงๆ
กูจะเศร้าอยู่ทำไมกูจะอกหักเพราะผู้ชายทำไมกูจะแบบดราม่าอยู่ทำไม
ในเมื่อในโลกนี้ไม่ยังมีที่สวยงามอย่างนี้รอกูอยู่ เออนี่ให้มองให้เห็นแบบมุมบวกนะ
คุณผู้ชมค่ะอย่าไปแบบโจมตีเขาว่าเข้าไปสถานที่แบบนี้เนี่ย
ถือว่าเป็นการอวดรวยให้ถือว่าเป็นการเปิดโลกกระทัด
เปิดมุมมองและเปิดใจของคุณเองด้วยนะอย่าไปคิดลบกับทุกเรื่อง
โอกาสจะไปแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าถามตัวเราถ้าเรามีโอกาสไปเราก็อยาก ไปเหมือนกันต้อง เราก็ไป
แต่จริงแล้วเนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวมันมีอีกเยอะที่ไม่ต้องใช้เงินสูง
ในบ้านเราก็มีเหมือนกันนะคะ